ด้วยเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเซานะฮะในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เขาก็จะมีตัวป่วนประจำหมู่บ้านอยู่
แล้วก็เป็นแขกรับเชิญของงานสังสรรค์ของบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
คือเขาบอกเขาแจ้งตำรวจหลายรอบแล้วแต่ตำรวจเนี่ยไม่มาจัดการให้สักทีหนึ่ง
ก็เลยต้องโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านสังคมแล้วก็ผ่านสื่อมวลชนครับ
นี่แหละฮะวงแตกแล้วครับกำลังสังสรรค์กันอยู่
มีปืนยาวมาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือไม่ได้มาร่วมงานร่วมวงนะฮะอยู่ดีก็ถือปืนยาวเข้ามา
ผู้ชายเสื้อฟ้านะสะพายกระเป๋าข้าง เดินเข้ามาจากถังหลังบ้าน
แล้วเข้ามาที่บ้านงานนะครับคนในงานก็ต้องมาช่วยกันห้ามช่วยกันกัน
พร้อมกับเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับบอกว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้นะฮะคนที่โพสต์เอาไว้นะครับทางฝั่งบ้านงานนะครับ
บอกว่าถือปืนบุกรุกถึงบ้าน มี ลูกเด็กเล็กแดงเดินเล่นกันเต็มไปหมด
ทำเหมือนกฎหมายบ้านเมืองไม่มีนึกอยากจะไปหาเรื่องใครก็ได้
ถือปืนแบบไม่เกรงกลัวใครไปแจ้งความแล้วที่สพท่าตะเกียบ
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้านะครับส่งให้ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่มาตรวจห้านาย
มาดูแล้วก็กลับแบบนี้ก็ได้เหรอครับที่พึ่งของประชาชน
ทั้งทั้งที่รู้จักบ้านผู้ต้องหาแต่ไม่ไปจับกลุ่ม
บอกว่าพรุ่งนี้จะมาจับเออก็เลยงงต้องรอให้ศูนย์เสียก่อนใช่ไหม
ถึงจะจับกลุ่มทันทีครับท่าน คดีนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุด
หลักฐานก็ชัดเจนขอให้ตำรวจทำคดีให้เป็นตัวอย่างของประชาชนด้วยนะครับ
คนโพสต์โพสต์เอาไว้เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะฮะวันหยุดที่ผ่านมา
เราก็ไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะฮะคุณธีรพลนะครับ
คุณธิรพลบอกว่าเย็นยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยมีงานเลี้ยงที่บ้านนะฮะของอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นายสมปองเผ่าพันธุ์ แต่คนที่ใส่เสื้อฟ้าเข้ามาเนี่ยชื่อโฉนะครับ
อายุสามสิบห้าปีเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละเดินมาทางหลังบ้านงานถือปืนลูกซองยาวมาด้วย
ข่มขู่หาว่าคนในบ้านหลังบ้านงานเนี่ยไปหาเรื่องเขา
ทั้งทั้งที่คนกำลังนั่งกินสังสรรค์กันอยู่เลยต้องโทรเรียกผู้
ใหญ่บ้านให้มาช่วยเจรจาครึ่งชั่วโมงได้ในโฉถึงยอมสงบ
พอช่วงค่ำไปแจ้งความที่สพท่าตะเกียบตำรวจมาห้านาย
มาถึงก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจับให้
ถือปืนโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยว่ายังไง แล้วจะมา
หาเรื่องจะมายิงคนที่บ้าน บอกว่าคนที่บ้านไปหาเรื่อง
เขาผมก็ยังงงว่าไปหาเรื่องยังไงเขาอยู่หลังบ้าน
เขาเขาจะสารอยู่หลังบ้าน อย่างน้อยเออแจ้งความมาแล้วก็
ต้องไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งที่เออระบุว่า คนนี้เป็นใคร
อยู่ตรงไหน ทางที่รู้แต่ไม่จับมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา

เอองงอย่างนี้ก็ได้แหละครับสภ.ท่าตะเกียบ ต้องรอให้
สูญเสียก่อนใช่ไหมครับถึงจะมาจับกลุ่มทันที เขาก็แปลกใจว่าทำไมต้องรอพรุ่งนี้ล่ะ
ถูกต้อง อันนี้เหตุการณ์เมื่อวานนะ ยี่สิบสอง ตุลาคมตำรวจบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ แล้วค่อยมาจับ ค่ะ
จะมาจับก็คือวันนี้นะฮะแล้ววันนี้ตำรวจก็มาจริงนะฮะท่านผู้ชมครับตำรวจสพ.
ท่าตะเกียบนะครับนี่วันนี้นำกำลังมาลงพื้นที่เลยมาที่บ้านหลังเกิดเหตุก่อน ชาวบ้าน
บอกโอ้โหตกใจมากอยู่อยู่เนี่ยโฉเนี่ยเดินถือปืนเข้ามาแล้วก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ด้วยไม่ใช่แค่บ้านของบ้านงานเมื่อวานนี้นะชาวบ้านหลังอื่นก็โดนลักษณะเดียวกัน
เราก็ตัดยางด้วยมันก็อันตรายกับตัวเองด้วยแหละพูดง่ายๆเราไม่รู้มันโมโหเราเมื่อไหร่มันโกรธเราอยู่แล้วเราแจ้ง
เพราะเขามีพฤติกรรมอย่างนี้กับชาวบ้านคนอื่นด้วย ใช่ ไม่ใช่แต่เพราะอย่างเรา คนอื่นด้วย
ผู้ใหญ่อะเคยบอกเมื่อวานนี้แกล้งหลายรอบแล้ว นี่ชาวบ้านบอกหลายรอบแล้ว ตำรวจบอกได้ข้อมูลจากชาวบ้านแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะพยายามไปควบคุมตัวในโฉให้ได้ ล่าสุดเราไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตำรวจเขาบอกว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าโฉเนี่ยเขาเป็นนายพราน เขาจะมีความชำนาญในการดักสัตว์ จะเข้าบ้านเขาเขามีทั้งปืนทั้งแบบ กับดกกับดักอะไรมากมายไปหมด
แต่ก็เชื่อว่าตำรวจก็น่าจะมียุทธวิธีในการไปจับกลุ่มผู้ที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
คือป้องกันคนเข้าบ้านตัวเองก็ได้จะวางกับดักอะไรก็ว่ากันไปถือปืนมาบ้านคนอื่นเขาคนอื่นเขาบอกเขากลัว นะคะส่วนเหตุ